คุณผู้ชมจำข่าวนี้ได้ไหมที่สุราชธานี ที่มีคนขับรถป้ายแดงเข้าไปเติมน้ำมัน

เออนะฮะแล้วเอาห่อหมกให้ไว้แทนตังค์อะ
ค่ะนะฮะตอนนี้ตำรวจเขาติดตามตัวได้แล้วนะครับ
แต่ไปดูภาพเหตุการณ์เก่ากันก่อนเดี๋ยวเผื่อใครจำไม่ได้
นี่แหละฮะกล้องวงจรปิดของปั๊มแห่งนี้นะครับ
ที่อำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราชธานีบันทึกเหตุการณ์ขณะที่ผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
อายุประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ปีขับรถอเนกประสงค์ป้ายแดงทีเดียวเชียวแหละนะฮะ
เข้ามาเติมน้ำมันพอเด็กปั๊มเติมน้ำมันเสร็จนะครับ
ก็เดินไปบอกราคานี่แหละฮะ แทนที่จะจ่ายเงินให้เด็กปั๊มสามร้อยบาทนะครับ
ตามที่ราคาน้ำมันที่เติมไปแต่เขายื่นถุงพลาสติกใส่ห่อหมกร้อนๆอุ่นๆเลย
ห่อให้แบบนี้แล้วก็ขับรถออกไปหน้าตาเฉยเลยนะครับ
เหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา
ล่าสุดนะครับผู้ชายคนนี้ก็มาพร้อมกับรถป้ายแดงนะฮะ
คันนั้นแหละมาจนมุมตำรวจซะแล้วนี่แหละฮะ
คือหนีการจับกลุ่มนะครับหนีการติดตามนะครับจนรถเสียหลักตกคลอง
มาทราบชื่อคือนายสมหมายขอสงวนนามสกุลนะครับท่านอายุหกสิบปีเป็นชาวอำเภอไชยานะครับ
การติดตามตัวเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากตำรวจรับแจ้งจากพลเมืองดีฮะ
บอกว่าเจอนะชายคนนี้ที่เป็นข่าวที่ให้ห่อหมกแทนค่าน้ำมันเนี่ย
ขับรถคันเดิมอยู่ในซอยเจริญลาบตะบนท่าข้ามอำเภอพุนพิน
ตำรวจก็ออกติดตามสิครับจนชายคนเก่ามาจนมุมขับรถตกคลองแบบนี้แหละฮะ
แต่คุณผู้ชมครับอยากจะให้ฟังตรงนี้ต่อ

หลังสอบปากคำเบื้องต้นแล้วเนี่ยตำรวจประสานให้ญาติมารับตัวนะครับ
ก็ทำให้ทราบว่า นะฮะพี่สมหมายเนี่ย คือท่านมีอาการทางจิตเวท

ท่านมีอาการทางจิตเวทครับ
ตำรวจก็เลยแนะนำให้ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลพุนพินอย่างแรกเลย
เดี๋ยวนี้ควบคุมตัวใครคือไปตรวจโควิดสิบเก้าก่อน

แล้วหลังจากนั้นก็ไปตรวจรักษาอาการทางจิตเวทต่อไป
แล้วกำชับให้ญาติดูแลใกล้ชิด
คือด้วยความที่ท่านเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมน้องทั้งสองคนฮะ
คือสัปดาห์ที่ผ่านมาตำรวจบอกว่าพอไปดูแล้วนะ
พี่สมหมายเนี่ยไปก่อความวุ่นวายอยู่ในหลายอำเภอของสุราธานีเลย
อันนี้ก็คือไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยอะไรมากนัก
แต่ว่าท่านเป็นมีอาการป่วยทางจิตญาติก็ต้องดูแลนะฮะผมว่าเดี๋ยวทางปั๊มนี้เขาคงเข้า
ใจแหละเดี๋ยวเอาตังค์ไปจ่ายกันแหละนะ เออเพราะตังตังมันสตุ้งสตังค์ไม่ได้มากอะไรสักสามร้อยบาทเท่านั้นเอง ค่ะ นอกจากกรณีนี้แล้วนะคะในแง่ของกฎหมาย
ผู้ป่วยจิตเวทไม่สามารถทำใบขับขี่ได้